ส่วนสถานการณ์ของน้ำท่วม
คมปาซุนะคะก็ปรากฏว่าส่งผลให้โซนตะวันออกค่ะคุณณัฐพงศ์
วันนี้ต้องบอกว่าจันทบุรีเจอน้ำท่วมแล้วนะคะคุณผู้ชม
นี่คือจันทบุรีในวันนี้ค่ะ โอ้โหดูรถ
เนี่ยค่ะบางจุดเนี่ยสองเมตรที่เจอนะคะ
น้ำท่วมฉับพลันจากฝนตกหนักค่ะแล้ววันนี้ก็ต้องเข้าไปช่วยนะคะ
ในบางครอบครัวที่หนีไม่ทันเด็กสามเดือนก็ต้องไปช่วยขนย้ายออกมา
นี่คือจันทบุรีค่ะฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะคะ
ทำให้น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่งเป็นวงกว้าง
ในพื้นที่รุ่มต่ำหลายอำเภอ บางจุด น้ำเนี่ยสูงกว่าหนึ่งเมตรนะคะ
โดยเฉพาะชุมชนที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจันทบุรีเขตเทศบาลเมืองจันทบุรี
นี่วันนี้เป็นแบบนี้นะคะเทศบาลเมืองท่าช้างเทศบาลพลับพลานาราย
เทศบาลเกาะขวางอบตท่าช้างน้ำท่วมหมดแล้วค่ะนะคะ
ทางกู้ภัยนะคะแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องไปช่วยเหลือประชาชนอบพยพนะคะ
ที่หมู่บ้านนาตสินตำบลท่าช้าง
กู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานไปช่วยเหลือครอบครัวนี้ค่ะ
ยังเล็กอยู่เลยลูกเอ้ย สามเดือนคุณนัทพงศ์อายุสามเดือนเท่านั้นเองนะคะ
เพราะว่าน้ำเข้ามาท่วมแล้วนะคะขนย้ายของขึ้นที่สูงก็ไม่ทัน
ต้องเอาตัวออกมาก่อนนะคะเอาชีวิตออกมาก่อนค่ะ
สถานการณ์น้ำเบื้องต้นถนนสายหลักเชื่อมต่อจังหวัด
ยังใช้งานได้ตามปกตินะคะมีเพียงถนนในหมู่บ้านจัดสรร
ตรอกซอกซอยที่น้ำท่วมสูงรถขับผ่านไม่ได้
แล้วก็ภาพรวมวันนี้ที่ได้รับรายงานล่าสุด
น้ำเริ่มลดลงเพราะว่าไม่มีน้ำทะเลหนุนนะคะ
ถ้าหากว่าฝนไม่ตกลงมาเพิ่มก็คาดว่าช่วงอีกไม่นานก็น่าจะคลี่คลายนะคะ
แต่ว่ามันมาแบบฉับพลันมากเพราะว่าน้ำมันสะสมมาทั้งคืนเนี่ยค่ะ

อย่างเฟซบุ๊คของคุณเฉลิมพลศักดิ์คำนะครับ
โพสต์ ภาพของสถานการณ์ฝนตกหนัก
พื้นที่รอยต่อระหว่างเทศบาลเมืองท่าช้างกับอบตท่าช้าง
จุดนี้น้ำท่วมสูงเกือบสองเมตร
อะไรอะครับคุณพระราพร ผมเห็นไม่ ชัด เห็นแวบ
เห็นแว๊บอันนั้นคือหลังคารถคุณนัทพงศ์
หลังคารถคือมันท่วมเกือบมิดหลังคารถเนี่ย

ต้องมาช่วยกันนะคะย้ายคนแก่ย้ายเด็กไปในที่ปลอดภัย
คือบางคนตื่นเช้ามาเพิ่งรู้ว่าน้ำท่วมนะคะ

น้ำท่วมรวมหกอำเภอสามสิบสองตำบลหนึ่งร้อยหกสิบสองหมู่บ้านเก้าชุมชน
นะคะ ห้าพัน ครัวเรือนค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำสูงเฉลี่ย หนึ่งถึงหนึ่ง เมตรครึ่ง อยู่ในสภาพแบบนี้ค่ะ
ถ้าไปดูที่ถนนเนี่ยก็สูงประมาณสามสิบเซนติเมตรนะคะ
ตอนนี้ขอแจ้งเบอร์ให้ชาวจันทร์หน่อยนะคะ
ปภจันทบุรีสามารถโทรไปได้ที่ศูนย์สาม
เผื่อข้าวของอะไรที่เราจะสามารถมาใช้เฉพาะหน้านี้ไปได้ก่อน
ก็สามารถแจ้งตรงนี้ไปได้นะคะ
ส่วนที่ตำบลปรานีตอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดค่ะ
ก็หนักเช่นเดียวกันนะคะฝนตกหนักช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมา
แล้วน้ำมารวมกันที่แม่น้ำเขาสมิง
ก็เลยทำให้น้ำจากตรงนี้เนี่ยค่ะเอ่อทะลักเข้าพื้นที่เทศบาลเขาสมิงเป็นแบบนี้ค่ะ
เสียหายรวมกว่าสองร้อยหลังคาเรือนนะคะ
น้ำท่วมสูงกว่าสองเมตรตอนนี้ก็ต้องมีการอบพยพชาวบ้าน
ศูนย์อพยพแล้วห้าครัวเรือน
ทางตำบลประณีตยังขาดแคลนน้ำดื่มแล้วก็อาหารแห้งจำนวนมากทีเดียวค่ะ